ส่วนพรุ่งนี้ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สอง ปีแล้วนะคะ
ที่คอสชเข้ามาบริหารประเทศ
เชื่อว่าหลายคนรออยู่ว่าการแถลงผลงานครบรอบสองปีจะเป็นอย่างไร
แต่ว่าปีนี้ใครรอนายกอาจจะแห้วนะ

บอกว่าไม่ขอประเมินผลงานของตัวเอง
สื่ออยากประเมินอะไรไปประเมินก็แล้วกัน
ขณะที่ทางตัวแทนของนปชก็ดีหรือว่ากปปศก็ดีก็ออกมาบอกว่า
คอสชเองยังไม่มีความคืบหน้าในเรื่องของการสร้างความปรองดองและการปฏิรูปประเทศค่ะ
พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีและหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.
ไม่ขอตอบคำถามสื่อมวลชนกรณีครบรอบสองปีที่คอสชเข้ามาบริหารประเทศ
โดยบอกว่าก็แล้วแต่สื่อค่ะว่าจะประเมินการทำงานอยู่ในเกณฑ์ผ่านหรือไม่ผ่าน
ส่วนตัวนายกบอกว่าเชื่อว่าถ้าหากติดตามการทำงานของคอสชในทุกๆเรื่องก็จะรู้เองว่าดีหรือไม่ดีค่ะ
ท่าน ถ้าท่านติดตามการทำงานของเราทุกเรื่อง ท่านก็จะรู้ว่ามันดีหรือไม่ดี

ไปหาเอง เดี๋ยวผมก็แถลงออกไป
ถ้าทุกคนไม่รู้เลยว่าดีหรือไม่ดี
ก็เลิกอย่าไปทำอะไรเลยไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้น
ขณะที่ฝั่งของนายจตุพรพรมพันธ์ประธานนปชและนายถาวรเสนเนียม
รองประธานมูลนิธิมวลมหาประชาชน
ก็ออกมาแสดงความคิดเห็นตรงกันนะคะว่า
คอสชยังทำงานสร้างความปรองดองและการปฏิรูปประเทศล่าช้าค่ะ
แล้วก็เรียกร้องให้คสชนั้นเร่งดำเนินการในทุกๆด้าน เพราะเทรนด์ของการ
ที่ให้แม่ทัพนายกองเนี่ยนะครับที่เป็นเสนาธิการฐานบกคนปัจจุบันทำนะครับ
ต่อจากพลเอกกัมปนาทเนี่ย
ความจริงก็เชิญระดมความเห็นทุกฝ่าย
ไม่ว่าจะบันทึกนะครับความเห็นโดยรวม

แต่ปรากฏว่า คณะนี้ทำทุกอย่าง
แต่ว่าเหมือนยักษ์ที่ไม่มีกระบอง
ผมเองเนี่ยนะครับเมื่อเขาบันทึกผมก็บอกว่า
ข้อสุดท้ายที่จะขอไปยังพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
คือต้องให้อำนาจคณะที่ท่านแต่งตั้งมาเนี่ย

แต่ปรากฏว่าเป็นยักษ์ที่ไม่มีกระบองเลย
เพราะฉะนั้นเรื่องการปรองดองความสมานฉันท์
จึงกลายเป็นเรื่องเล่าสู่กันฟัง

เขาก็บอกว่าให้รัฐบาลชุดหน้าเข้ามา ปฏิรูป
นี่คือสิ่งที่ผมผิดหวังที่อยากเห็น
ผู้มีอำนาจเบ็ดเสร็จโดยเฉพาะอย่างยิ่ง
คสชที่มีอำนาจตามมาตรา สี่สิบ
ของรัฐธรรมนูญชั่วคราวนี้สามารถทำอะไรได้
นั่นคือเรื่องที่ผิดหวังยังไม่ได้
ตามที่พี่น้องประชาชนเรียกร้องครับ